วันนี้นายอภิษฎเวชาชีวะออกมาชี้แจงนะครับ
ว่าการหาเสียงชิงตำแหน่งหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
เป็นการแสดงวิสัยทัศน์ให้สมาชิกพักได้รับทราบนะครับ

ขณะเดียวกันวันนี้ก็มีหลายฝ่ายนะครับ
ที่ให้ความคิดเห็นไว้เกี่ยวกับท่าทีของ

ตามความเห็นของนายอภิษฎเวชชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
ไม่คิดว่าความเคลื่อนไหวของนายทักษิณชินวัฒน์
จะส่งผลกระทบอะไรกับบ้านเมืองในเวลานี้
หลังผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
เรียกร้องให้กกตตรวจสอบคำให้สัมภาษณ์ของนายทักษิณที่ผ่านมาว่าเข้าข่ายครอบงำทา
การเมืองหรือไม่ ขณะที่ล่าสุด เจ้าตัวยังคงเดินสายรับเป็นวิทยากรบรรยาย เรื่องการเมืองไทย การเลือกตั้ง และอนาคตประชาธิปไตยของไทย ในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนี้
ตามคำเชิญของมหาวิทยาลัยสต๊อกโฮมประเทศสวีเดน
ด้านคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคอสช.
มอบให้ฝ่ายกฎหมายเข้าแจ้งความร้องทุกข์
ต่อพนักงานสอบสวนสนลาดพร้าว
ดำเนินคดีกับนายเอกชัยหงกังวาน

หลังพิจารณาแล้วว่าทั้งสองคน
ทำให้ภาพลักษณ์ของกองทัพเสียหาย
หลังกล่าวหาว่าพลเอกอภิรัตคงสมพงศ์

จะนำกองทัพกระทำการรัฐประหาร

สมัครแต่ละคนยังคงเดินสาย

กรณีที่กกต.พรรคประชาธิปัตย์
หวดวันอย่างเสียงเลือกตั้งหัวหน้าพัก
แอปพลิเคชันและหน่วยเลือกตั้ง
ในวันที่ หนึ่งถึงห้า พฤศจิกายนนี้

และยืนยันว่าการลงพื้นที่ขณะนี้
ไม่ใช่การหาเสียงสำหรับสนามเลือกตั้งใหญ่ ยังไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องการเลือกตั้งใหญ่ นะครับแต่ว่าการ โน้มน้าวให้สมาชิกมาเลือกหัวหน้าพรรคคนเป็นจะเป็นหัวหน้าพรรคก็ต้องบอกว่าจะนำพาพรรคนำพาประเทศไปในทิศทางไหนบ้าง นะครับแล้วก็จริงๆผมก็อยากให้ทุกพรรค

เดินสายพบสมาชิกภาคตะวันออก

โดยยังคงแสดงสามจุดยืนคือไม่ขัดขวางบอยคอตการเลือกตั้ง
เคารพพรรคที่ชนะการเลือกตั้งจัดตั้งรัฐบาลไม่เอานายกคนนอก
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน